ส่วนอีกหนึ่งเรื่องของคนวงการบันเทิงนะครับ
ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกับชื่อเพลง

เพราะว่าเป็นที่พูดถึงอย่างมากเมื่อวานนี้

สวยมากแล้วก็เล่นลิเกเก่งด้วยเนี่ยนะครับ

หลายคนบอกแล้วลูกชายล่ะอยู่ไหนเป็นใครกันบ้าง

วันนี้รวบรวมเรื่องราวของลิเกร้อยล้าน

ให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ชยามิตรชัยพระเอกชื่อดังวัย สี่สิบสาม ปี ซุกลูกเมียมานานกว่า ยี่สิบ ปี จนตอนนี้ลูกสาวคนโตอายุ ยี่สิบสี่ ปี ลูกชายคนเล็กอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนภรรยาเป็นลูกสาวของแม่
ที่จังหวัดอ่างทอง ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ทันทีที่ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัด
บันเทิงไทยรัฐต่อสายหาคนใกล้ชิด

ตลอด สาม ปีที่ดูแลเอชยามา
ไม่เคยทราบเรื่องครอบครัวมาก่อน

เช่นเดียวกับในเพจคนรักเอเชยา
ก็ยังถล่มยับถึงใครคนหนึ่งที่ไม่หวังดี
พยายามปล่อยข่าวทำลายชื่อเสียงของบ้านมิตรชัย

พระเอกลิเกขวัญใจกันแบบถล่มทลาย

ชายามิดชัยกลับออกมาโพสต์ข้อความยอมรับ
ข่าวลือที่แท้คือข่าวจริง
แต่เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากกล่าวถึง
และแฟนคลับที่ติดตามกันมานานก็พอจะทราบเรื่องนี้ดี

พร้อมกับขอให้สื่อพาดหัวข่าวในเชิงบวก
ต่อมามีการเผยชมทายาทลูกสาวคนสวย
น้องแป้งผ่อนพัชนกมิตรชัยวัย ยี่สิบสี่ ปี
ที่ใครเห็นก็ร้องอ้าวนี่คนคุ้นเคย
เพราะเธอเองก็เป็นลูกไม้ใต้ต้น
เป็นนางเอกลิเกคนหนึ่งของคณะชายามิดชัยนี่เอง
แต่ที่ผ่านมาคนมักเข้าใจไปว่าเป็นน้องหรือเป็นหลานของเอมิชัย
จึงไม่ได้เอกใจว่าสาวสวยตากลมหน้าหวานคนนี้
คือทายาทแท้ของลิเกคนดัง
และยังเป็นทั้งนางเอกมิวสิกวีดีโอ
และมีผลงานละครผ่านตามมาบ้างแล้ว
ส่วนลูกชายคนเล็กยังไม่มีใครฟันทง
ว่าใช่คนตามภาพคู่กับพี่สาวหรือไม่
เพราะคนใกล้ชิดให้คำตอบกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าลูกชายเป็นคนโลกส่วนตัวสูงไม่อยากเป็นข่าว
ส่วนภรรยาของเอชยานั้นก็ได้รับการยืนยันว่าเลิกรากันแล้ว

เพราะเกรงว่าจะกระทบกับความรู้สึกของลูกๆ
ขณะที่บรรยากาศวันนี้ที่บ้านเกิดจังหวัดอ่างทองของลิเกร้อยล้าน
ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวหลังใหญ่ปลูกในเนื้อที่กว่า ห้า ไร่
พบว่าบ้านปิดเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใด
โดยประตูรั้วด้านหน้าปิดเงียบมาตั้งแต่เมื่อวานนี้

พบว่าเพิ่งมีการแจ้งย้ายบุคคลเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของเอชยาสองคน
คือนางสาวผ่อนพัชนกสมบูรณ์และนายชุติพันธ์สมบูรณ์
โดยในทะเบียนราชระบุว่านายเสมาเป็นบีดา
ส่วนมารดาระบุชื่อนางพจนา
ทั้งนี้มีรายงานข่าวจากบุคคลในวงการใกล้ชิดกับครอบครัว
ของพระเอกหนุ่มคนดังยังระบุด้วยว่า
พระเอกลิเกคนดังมีลูกตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า ปี
ส่วนภรรยาเป็นเศรษฐีนีเจ้าของโรงงานทำอิด
อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
และปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีข่าวเลิกร้างกันไป
แต่ยังมีการไปมาหาสู่กัน
เพราะลูกทั้งสองอยู่กับเอชายาค่ะ